กรณีที่มีคลิปออกมาว่าตำรวจไปหยิบผลไม้ของกลาง

วันนี้ตำรวจเองก็ออกมาชี้แจงคลิปนี้
เมื่อทางด้านของผู้กำกับสพประตูน้ำ

บอกว่าหลังจากที่ตำรวจเขาไปจับ
คนขายผลไม้เป็นชาวเวียดนามที่มีภรรยาเป็นคนไทยเนี่ย

เนื่องจากว่าตำรวจสงสารค่ะก็เลยขอซื้อผลไม้ของกลาง
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นน้องสาวนะคะของคนที่ถูกจับ
ก็เข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พี่คะเอาอันนั้นผลไม้ไปไหนคะ

ของกลางเอาไม่ได้นะคะนี่ของขาย
เพราะว่าหนูก็ต้องเอาไปขายต่อตอนเย็นนะคะ
ยึดหมดแล้วของเขายึดหมดนะ เขายึดหมด เอายึดหมดแล้วเอาไปยึดหมด
อย่างนี้ได้เลยเหรอคะยึดหมดคือเอาไปกินได้

คือคำถามที่คนในโลกโซเชียลก็ถามกันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
บอกว่าถ้าคุณบอกเป็นของกลาง

จะเอาของกลางไปขายหรือเอาของกลางไปทำอะไรต่อล่ะ

นะคะคลิปนี้เนี่ยปรากฏออกมา
บอกว่าพี่เขาขับรถขายของ
โดนจับให้มาเสียค่าปรับที่โรงพัก
เราแอบเห็นตำรวจนายหนึ่งมาหยิบผลไม้ไปกิน
โดยไม่ขอเจ้าของแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ใครก็ได้ตอบเราที
เขาอยากหาคำตอบนะ นะคะ
ก็บอกต่อนะบอกว่าเนี่ยเราก็เลยเดินไปถาม

จับคนเกี่ยวอะไรกับรถขายของผลไม้นะไม่ใช่ยาบ้าที่ยึดของกลาง
ใครก็ได้ตอบทีแบบนี้ก็ได้เหรอนะคะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรก็กล่าวว่า
ตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะคือดาบตำรวจนรงเดชสอนประสิทธิ์
ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยฟังเสียงหน่อย

ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจัดหางานจังหวัดปฐุมธานีแรงงาน
จังหวัดปฐุมธานีเขาได้จับกลุ่มผู้ต้องหา
เป็นคนสัญชาติเวียดนามที่มีภรรยาเป็นสัญชาติไทย

พบว่าสามีที่เป็นชายชาวเวียดนามนั้น
จำหน่ายสินค้าอยู่คนเดียว
ก็ผลไม้สดรถพ่วงข้างนะครับ

ต่างชาติ ไม่สามารถมามาค้าขายในบ้านเราได้ กฎหมายแรงงาน ใช่นะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าบริษัทโฮย่าตรงประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ฟังเสียงทางภูมิกับอธิบายแล้วกันนะฮะ

คือ แรงงานจัดหางานจังหวัดนะครับ
ระหว่างที่จับกลุ่มเนี่ยปรากฏว่า สามีขายของอยู่คนเดียว
ให้สามีขายของคนเดียวในจังหวะนั้นแรงงานเข้ามาจับพร้อมด้วยของกลาง
เป็นรถเข็นขายผลไม้ที่สามีขายอยู่
แล้วเมื่อภรรยากลับมาก็ก็จับภรรยาด้วย

ใช้แรงงานต่างด้าวโดยผิดเงื่อนไข

ของกลางก็มาไว้ที่โรงพักนะครับ

ของกลางที่เป็นเป็นสภาพที่เป็นพวกของดองผลไม้ซึ่งมันเน่าเสียได้
ผู้ต้องหาจะเป็นผู้หญิงก็ขอประมูลจากเจ้าที่ตำรวจไป
เราเราคิดราคาประมูลห้าร้อยบาทนะครับ
เพื่อเขาหวังว่าจะประกันตัวแล้วจะไปขายของทำกำไรต่อ
ระหว่างนั้นนะครับที่ประมูลได้แล้วเนี่ย

ในราคาที่ประมูลไปจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำมาหากิน
ไม่ต้องมาเสียเวลาไปขายต่ออีกก็จะมืดค่ำนะครับ
แล้วก็จะยุ่งเรื่องของการประกันตัวอีกด้วย

ก็เปิดตู้ออกไปนะครับแล้วก็เข้าใจผิดโดยไม่สอบภาพ
สอบถามข้อเท็จจริงจากพี่สาวก็เลยปรากฏเป็นภาพคลิปข่าวออกมาครับ
สรุปก่อนขั้นตอนสั้นคือยึดรถเข็นผลไม้แล้วใช่ไหม
ก็ต้องยึดผลไม้อะไรต่างนานาด้วย
และตัวภรรยาของคนขายนะที่เป็นชาวเวียดนาม
ก็เลยขอประมูลของกลางตรงนี้ห้าร้อยบาท
ตำรวจบอกงั้นไม่ต้องประมูลหรอกตำรวจขอซื้อทั้งหมดเลยห้าร้อยบาทนะ

แล้วก็ตำรวจนายนี้ ก็มาเอาผลไม้ไปเพื่อจะไปแจกจ่ายเพื่อนตำรวจด้วยกัน
ซื้อมาแล้วเพราะถือว่าซื้อประมูลมาแล้ว
แล้วก็เป็นช่วงจังหวะพอดีเลยที่น้องสาวของผู้ที่ถูกจับกลุ่ม
เขามาถ่ายคลิปไว้ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยมีคำถามว่าตกลงเอาของกลางไปกินได้ยังไงนะครับ
เป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
ทีนี้ทางผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์ก็บอกอีกนะคะ
หลังเกิดเหตุก็มีการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนทราบ
ให้สื่อมวลชนทราบแล้วอีกทางหนึ่ง
แล้วก็มีการเรียกตัวตำรวจพร้อมผู้บังคับบัญชามาตักเตือน
ให้คำแนะนำในการใช้คำพูดชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนให้ดี
เพื่อเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของหน่วยงาน
แล้วก็ยกระดับการให้บริการประชาชนตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาต่อไป
ใครรู้เรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการประมูลของกลางอะไรเนี่ยนะ
บอกต่อกันทางไลน์หน้าจอกันหน่อยดีไหม